มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเที่ยงเมื่อวาน
ที่บ้านหลังหนึ่งที่นนทบุรีที่มีผู้หญิงคนนึงถูกคนร้ายเข้าไปในบ้านที่เปิดเป็นร้านขายของชำ
เอาน้ำมันราดและจุดไฟเผาจนบาดเจ็บสาหัสเนี่ยนะคะ
ไฟไหม้เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของร่างกายนะคะ
คนที่ถูกไฟไหม้ชื่อว่านางสุรีรัฐจันลาอายุห้าสิบเก้าปีนะคะเป็นประธานสภาเทศบาลตำบลบางเลนค่ะ
คนร้ายที่ก่อเหตุชื่อว่านายไตรเทพเจนใจหรือนายนนท์อายุสามสิบสามปีนะคะ
คือเอาน้ำมันราดจุดไฟเผานี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ลักษณะของผู้ก่อเหตุที่เดินเข้าไปในบ้านที่เปิดเป็นร้านขายของชำ
อยู่ในซอยบางเลนซอยหนึ่งนะคะอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
บอกว่าพอเข้าไปผมก็ลาดลาดใส่ตัวเจ้าของร้านแล้วก็พื้นร้านแล้วก็จุดไฟแชค
นี่ค่ะคนเจ็บก็วิ่งออกมาไฟเต็มตัวเลยเห็นไหมคะ

คนก่อเหตุเดินนำหน้าไปแล้วแล้วก็หนีออกปากซอยไป
ที่อยู่แถวนั้นก็วิ่งไปพยายามจะช่วยเหลือนี่นะคะ
วันนี้เราส่งคุณคารินกระมุดโยธินทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะ
เนี่ยผู้ก่อเหตุก็วิ่งหนีออกไปตามภาพ
คุณคารินเนี่ยก็ลงพื้นที่ไปเลยแล้วก็ไปคุยกับคนที่อยู่แถวนั้นแล้วก็ไปดูสภาพบ้านที่เกิดเหตุด้วยนะคะ ครับ
คือทางสินค้าภายในร้านข้าวของภายในร้านที่เกิดเหตุนะคะก็พังเสียหายเยอะเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามีภาพความเสียหายให้ดูว่ามีอะไรเสียหายบ้าง
ก็มีข้าวของเครื่องใช้ในร้านนะคะนี่มีตู้แช่ไอศครีม
ถังน้ำแข็ง เอกสารทางราชการ แล้วก็หลังคาก็ได้รับความเสียหายค่ะ
ก็มีเอกสารที่นางสุรีรัฐเป็นประธานสภาเทศบาลตำบลบางเล
และสมาชิกสภาสตรีก็ไหม้ไปหมดเลยนะคะ
นี่คือภาพรวมความเสียหายที่จุดเกิดเหตุนะคะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปโอ้โหกลิ่นไหม้มันยังตลบอบอวน
คุณคารินได้คุยกับเพื่อนบ้านนะคะนายนรงฮวบอ่ำ
เขาเล่าให้ฟังว่าจริงแล้วเนี่ยก่อนที่จะเกิดเหตุนะนะ
ตอนเช้าหกโมงเช้าเห็นผู้ก่อเหตุตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ
นายนรงบอกว่าท่าไม่ดีแล้วแบบนี้สงสัยเดี๋ยวกลับมาอีกแน่
แล้วกลับมาจริงคราวนี้กลับมาพร้อมแกลลอนน้ำมันนะคะ

นายนรงบอกเห็นท่าไม่ดีนายนรงบอกว่าผมก็พยายามไปช่วยนะคะ
แต่สู้แรงไม่ไหวในนนเนี่ยนะเปิดฝาแกลลอนน้ำมันเทเลย
จุดไฟแชคเผาเลยนะคะคือไฟลุกพลึบเลยค่ะ
นายนรงบอกผมก็รีบไปหาสายยางมาฉีดน้ำดับไฟ
แล้วก็ช่วยปฐมพยาบาลนางสุรีรัฐนะคะฟังเสียงเพื่อนบ้านดูค่ะ
นี่มันมาแล้ว มันถือไอ้แกลลอนน้ำมันมากะแล้วว่ามันต้องมาบอกว่าเดี๋ยวครั้งที่สองเนี่ยต้องมา ผมก็วกกลับ ผมก็วกกลับมาแล้วก็ วิ่งมาขึ้นมาช่วยกันดันกันสองคน กาเมาเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยช่วยกันดันดันมันไม่ไหว ครับ
แม่บอกว่าโอ้โหว่ายิ่งไม่เบาดีนะครับ
โอ้โหดีนะที่แม่เนี่ยกลับเข้าไปในบ้าน
ปกติแม่จะนั่งอยู่ที่ด้านหน้าก็คือที่ร้านขายของชำนั่นแหละ
แม่บอกถ้าแม่นั่งอยู่ด้วยแม่คงโดนไปด้วยอีกคนนะคะ
นายกัญจนาเจนใจพี่ชายของในนนคนก่อเหตุ
ก็บอกว่าปกติไม่ได้สูงสิงกับน้องชายอยู่แล้ว
เพราะว่าทางบ้านจะเป็นลักษณะต่างคนต่างอยู่นะคะ
ก็รู้ว่าน้องชายมีพฤติกรรมติดยาเสพติด
ทุกครั้งที่รู้ว่ากลับไปยุ่งก็จะเนี่ยโดนด่าบ้างอะไรบ้าง
น้องชายก็เลยย้ายไปอยู่กับน้าที่อำเภอบางใหญ่
โทรคุยกันบ้างอะค่ะแต่ไม่บ่อย

ว่าให้คอยดูพฤติกรรมของน้องชายด้วยไปยุ่งกับยาเสพติดอีกหรือเปล่า
แล้วการที่มาก่อเหตุนี้นะคะพี่ชายบอกว่ารับไม่ได้จริง
ไม่ช่วยด้วยนะคะ เรื่องคดีจะไม่ช่วยเลยไม่ประกันไม่อะไรอืม
ถือว่าเป็นการดัดนิสัยก็แล้วกัน
หลังจากนี้ถ้านางสุรีรัฐออกจากโรงพยาบาลก็จะไปเยี่ยมค่ะ
เพราะก็เป็นผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือคุ้นเคยกับครอบครัวของนางสุรีรัตน์เป็นอย่างดี
เราพยายามให้ให้เขาเลิกนานแล้วแล้วก็อยากให้ไอ้นี่นานแล้วแต่ว่ามันก็เป็นแบบนี้มาตลอด

เราพยายามดัดนิสัยเข้ามาหลายรอบแล้วแต่คือเราก็ไม่คิดว่ามันจะทำขนาดนี้ไง
เมื่อวานผมก็เป็นคนพาไปจับขึ้นไปจับเองกับตัวพาเป็นคนมาส่ง

ก็คือทางนู้นเขาโทรมาบอกเราว่ามันมันจะออกจากบ้านแล้วอะไรให้รีบไปเอาอะไรอย่างเงี้ยอ่าครับครับ

อยากให้ถึงที่สุดถึงที่สุดเลยพี่เพราะว่าพยายามฆ่ามันก็
จริงก็อยากให้ประหารหรือตลอดชีวิตไปเลยครับ จะจะสารภาพ
จริงผู้ต้องหาจะสารภาพอะไรก็แล้ว
แต่ผมว่า คนทำความผิดยังไงก็ต้องได้รับความ ต้องต้องผิด
ต้องได้รับโทษเต็มเต็มอยากจะมาถ้าเกิดสมมุติเขาบอกตำรวจอยากจะมาขอเยี่ยมคุณป้า
หรือจะมาขอโทษมาขอเข้ามาทางเราว่ายังไงบ้าง
มาก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นหรอกครับมีแต่จะแย่ลงมากกว่า
ตอนนี้คุณป้ารู้สึกตัวแล้วครับแต่ก็ยัง มีอาการสั่นเพราะว่าแผลมันทั้งตัวพี่
ใช่เพราะว่าแบบ คือด้วยแรงระเบิดบึ้มแล้วไฟทั้งตัวแบบ
คือน้ำมันมันเยอะครับแล้วพื้นที่มันมันมัน ใช่พื้นที่มันแคบมันก็บึบ เขาไปซื้อน้ำมันมา
นี่คือหลานชายของคนเจ็บนะคะบอกว่าโอ้โหคนเจ็บนี่เขาอาการหนักนะ
นางสาวสุรีรัฐอายุห้าสิบเก้าปีค่ะคือผิวหนังเนี่ยผู้พอง
ที่หน้าก็โดนไฟลวกนะคะ แล้วก็ปวดแสบปวดร้อน ครับ
ถูกไฟคลอกร่างกาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ ใช่ฮะ
ทางคนในครอบครัวของนางสาวสุรีรัฐก็เลยบอกว่าอยากจะให้ดำเนินคดีแบบข้อหาสูงสุดไปเลย
อยากจะให้ลงโทษให้หนักไปเลยมาก่อเหตุแบบโหดร้ายขนาดนี้นะคะ
คือเมื่อวาน นายนรงค์ที่ถูกควบคุมตัวได้เนี่ย สารภาพแล้วก็อ้างบอกว่า โกรธแค้นที่ไปขอให้นางสาวสุริรัตน์เนี่ย
ช่วยทวงหนี้จากผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำงานในเทศบาลให้หน่อย คนนั้นเนี่ยเขาติดเงินอยู่นะ ใช่ค่ะ
แต่ว่านางสาวสุริรัตน์เนี่ยไม่ยอมทวงให้ ประมาณอย่างนี้คือ
แล้วก็หาว่ามาต่อว่าด่าทออะไรเขานะครับซึ่งความจริงแล้วเนี่ย
คนเจ็บเขาไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยเลยเขาไม่ได้เป็นหนี้เขาไม่ได้ติดหนี้อะไรด้วย
แต่มาขอให้เขาทวงหนี้ให้แล้วเขาไม่ทวงให้แค่ เนี้ย ใช่ ค่ะก็เลยปมขัดแย้งคาดว่าเป็นเรื่องนี้
ตามคำรับสารภาพในเบื้องต้นนะของตัวผู้ก่อเหตุนะคะ
ว่าไม่พอใจที่ผู้เจ็บเนี่ยไม่ยอมไปทวงเงินให้ตามที่ร้องขออย่างนี้ค่ะ
แต่คนเจ็บก็ยังให้การอะไรไม่ได้นะฮะ ใช่ค่ะ
ทีนี้ค่ะมันมีอยู่คนนึงที่ผู้ต้องหาเนี่ยอ้างถึง ขอใช้เป็นนามสมมุติชื่อว่าในฝนนะคะ
เขาก็บอกว่าเครียดมากที่อยู่ดีผู้ต้องหามาอ้างถึงจนทำให้ถูกพักงานนะคะ
แล้วก็ต้องยอมพักงานทำงานมาตั้งหกปีรักงานนี้มาก
เป็นรายได้หลักที่เลี้ยงดูครอบครัวมีลูกชายอายุสิบหกเรียนอยู่ปวชปีสอง
ลูกชายคนเล็กก็เพิ่งเก้าขวบตอนนี้ก็เลยขายของมือสอง
เพื่อหารายได้เลี้ยงดูครอบครัวนะคะ ส่วนสาเหตุที่ผู้ต้องหาอ้าง
บอกว่าเนี่ยก็ติดเงิน สองพัน บาทก็อ้างว่าในคนนี้ติดเงินผู้ต้องหา สองพัน บาท
ครับ เขาก็เลยบอกว่าคิดว่าน่าจะโกรธเคืองจากการที่ก่อนหน้านี้ผู้ต้องหามาขอนอนพัก
ที่สาราหน้าบ้านของเขาแต่เขาปฏิเสธเพราะห่วงความปลอดภัยของภรรยาและลูก
เพราะรู้ว่าผู้ต้องหาเคยต้องโทษคดียาเสพติดแต่ผู้ต้องหาไปอ้างว่า
ผู้ชายคนนี้ติดเงินแล้วก็ไปอ้างว่าก็ไปบอกให้นางสาวสุรีรัฐไปทวงเงินให้แล้วไม่ยอมทวงให้
ก็เลยไม่พอใจลักษณะประมาณนี้นี่ค่ะมาขอนอนตรงนี้มาขอนอนที่สาราหน้าบ้านเขาไม่ให้นอน
แล้วใครจะไปให้นอน เออเขามีลูกมีภรรยาอยู่เขาก็กังวลเรื่องของความปลอดภัยอยู่แล้วนะคะ ครับ
แล้วตัวในฝนนามสมมุติคนนี้ค่ะก็บอกว่าการที่ผู้ต้องหาไปก่อเหตุนี้
น่าจะเป็นเพราะเป็นคนที่มีนิสัยอาฆาตแค้น ก่อนหน้านี้เคยไปเผาสวน เป็นสวนของลุงแท้ๆ
เพราะไม่พอใจทีนี้พอไม่พอใจใครชอบขู่อะค่ะขู่ว่าจะเผาคนนั้นเผาคนนี้จะใช้วิธีการเผาอะ
ตัวในฝนนามสมมุติคนนี้ยืนยันว่าไม่ได้สนิทนะคะไม่ได้สนิทกับผู้ต้องหาคนนี้เลย
ไม่ได้สนิทถึงขั้นต้องแบบมีเรื่องของการยืมเงินยืมทองอะไรกันเพราะตัวเขาเองก็ทำงาน
มีเงินเดือนประจำอยู่แล้วก็คาดว่าเป็นแค่แบบคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหาค่ะ
ลองฟังเสียงผู้ชายคนนี้คนที่ถูกพาดพิงถึงหน่อยนะคะ
ผมก็เลยไม่ให้นอนเขาอาจจะคืนผมเรื่องนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ
และโดยสายตรงกับผมกับเขาก็ไม่เคยสนิทกันอยู่แล้ว

ผมก็ยังงงอยู่เลยครับเนี่ยตกใจมากเลยงงและอ้างแบบเสียหายเลยครับเนี่ย

เขาก็ไม่ถึงก็ให้เขาบอกให้พักไปก่อนนะ
เพราะว่ายังไม่เดี๋ยวสอบข้อเท็จจริงถ้าเรื่องจริงเขาก็
เขาอาจจะให้ผมทำงานต่อครับถ้าเรื่องจริงกระจ่างนะครับ
แต่ผมก็ยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงอยู่แล้ว
เพราะว่าผมไม่ได้ทำผิดไม่ทำอะไรเลยครับ
อยู่มากล่าวอ้างผมอย่างนี้แล้วผมกลายเป็นคนผิดเลยเหรอครับ
นี่นะคะแค่ผู้ต้องหากล่าวอ้างถึงตอนนี้โดนพักงาน

เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่เกี่ยวไม่ได้สนิทอะไรด้วยซ้ำ

เพราะว่าผู้ต้องหาไปอ้างว่าเนี่ย
ไปจุดไฟเผาประธานสภาเทศบาลเพราะว่าไม่ยอมทวงหนี้ในคนนี้ให้อย่างนี้
เขาบอกเขาไม่เกี่ยวเลยไม่เคยยืมเงินด้วยนะคะ
โอ้โหก็หมายยังมาขอนอนหน้าบ้านเขา

ถ้าหากว่าตำรวจได้มีการสอบปากคำ
มีการรวบรวมพยานหลักฐานอะไรเพิ่มก็น่าจะรู้แหละ

เบื้องต้นนะคะพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรบางใหญ่
แจ้งข้อหานายไตรเทพเจนใจหรือนายนนอายุสามสิบสามปีคนนี้นะคะ
ข้อหาพยายามฆ่าวางเพลิงเผาทรัพย์โรงเรือน
เตรียมนำตัวฝากขังในวันพรุ่งนี้เก้าโมงนะคะ
ส่วนทางสำนักงานเทศบาลตำบลบางเลนที่ผู้ที่ถูกกล่าวหาทำงานอยู่
ทางนายกเทศมนตรีและผู้มนุยการฝ่ายของผู้ที่ถูกกล่าวหาทำงานอยู่
ติดภารกิจติดประชุมก็เลยไม่สะดวกที่ชี้แจงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ก็บอกแค่ว่าพักงานคนที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างถึงคนนี้
พักงานเอาไว้ก่อนเบื้องต้นเป็นการชั่วคราวนะคะ
ที่น่าห่วงที่สุดก็คือคนที่ถูกน้ำมันราดจุดไฟเผานะ ครับท่านผู้ชมครับเมื่อ ใช่ค่ะ